จู่ก็มีน้องชายเกิดขึ้นมาซะอย่างนั้น
เมื่อวานให้เงินคุณพ่อเยอะไปหรือเปล่าก็เลยมีน้องชายเพิ่ม
ก็เลยโดนเอาภาพที่เคยไปไหว้คุณพ่อ
แล้วก็มอบเงินให้หลายแสนไปแอบอ้าง
ว่ารูปเนี่ยผมกับพี่สาวช่วยพ่อ
ปลดหนี้สารพัดเกือบสองแสน
ปลดหนี้ได้เพราะกลุ่มนี้เลย
ใครมีหนี้อยากปลดหนี้ที่มีอยู่เม้นเจ็ดเจ็ดไว้เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มให้ฟรี
เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้ เจอแบบนี้จะปรี๊ดแตกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาเป็นกลุ่ม
และไม่เคยมีน้องชายอย่างที่โดนแอบอ้างด้วย
สดร้อนค่ะจ๊ะเพิ่งจะปรึกษาทนายความแล้วก็เตรียมจะเอาผิดพวกมิจฉาชีพอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ก็ขอมาเตือนภัยนะคะ เป็นภัยที่เกิดจากแก๊งมิจฉาชีพ
แล้วก็กลุ่มเลขเด็ดเลขดังอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวข้องกับจ๊ะทุกกรณี
ถ้าจะเห็นอีก จะจะดำเนินคดีแล้วนะคะ ยืนยันนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับจ๊ะใดๆทั้งสิ้น
นี่ถือว่าเป็นการออกมาเตือนแล้วนะคะคุณผู้ชม